อัปเดตอาการของพี่แอนอังคณาทิมดีกันหน่อยนะคุณผู้ชม
ช่วงระยะเวลานี้หลายคนคงได้เห็นภาพกัน
มีการแชร์ภาพกันเยอะเลยในโลกโซเชียลนะฮะ
ฝั่งซ้ายเป็นภาพของเธอที่ตอนแบบสมบูรณ์แบบ

แรกฝั่งขวาเนี่ยเป็นภาพที่เธอนั่งอยู่บนเตียง
หลายคนตกออกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าล่าสุดค่ะเพื่อนสนิทอย่างเฮเลนปวรานะคะได้มาอัปเดตอาการ
ว่าที่พี่แอนตอนนี้มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงนะคะ
แต่ว่ากำลังใจของคุณแอนเนี่ยยังดีอยู่ค่ะ
ภาพและอาการล่าสุดของนักร้องสุดเซ็กซี่
คุณแอนอังคณาทิมดีถูกเปิดเผยผ่านทางอินสตราแกรมของเฮเลนปาวรา

โดยชี้แจงอาการจากการเปิดเผยของพันตำรวจโทดรวีระบำรุงศรี
เพิ่งไปเยี่ยมอาการป่วยที่โรงพยาบาลเลิศสิน
พบว่าพี่แอนกำลังป่วยหนักด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงค่ะ
หากว่าปล่อยทิ้งไว้แน่นอนว่าจะต้องเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ
และตลอดระยะเวลาที่ล้มป่วยนะคะก็ไม่ได้รับงานเลย
ทำให้เธอเองลำบากอย่างมากนะคุณ
ขาดค่ารักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ

ก็ได้รับการเปิดเผยจากเฮเลนผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่านอกจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้ว
ยังพบว่ามีอาการตับอักเสบร่วมอีกด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะแพทย์ก็ได้ใช้วิธีการรักษาตามอาการ
ทางนี้คุณแอนเองก็ยังกำลังใจดีอยู่ค่ะ
ร่าเริงแล้วก็พูดคุยได้ตามปกติ
ซึ่งเฮเลนก็รับนะคะว่ายังมีความกังวลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
เพราะว่าต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ

คนที่เคยอยู่ร่วมวงกันมาก่อน

ก็กำลังหาทางช่วยเหลือด้วยเช่นกันค่ะ

ให้พี่แอนก็ลองติดต่อดูตามช่องทางดีแล้วกันนะ
คุณเฮเลนก็น่าจะมีการโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณแอนหายเร็วแล้วกัน
แต่ต้องบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกระมัดระวังตัวมากขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสมาที่ว่าคุณแอนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับ
ทำงานหนักนะคะครั้งแรกที่เธอล้มป่วยเนี่ย

มีถึงการย้อนไปว่าเธอเนี่ยมีการทานวิตามินอะไรที่แบบ

พยายามให้ผิวขาวหรืออะไรอย่างนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า

ร่างกายบางทีมันยังไม่ออกผลตอนแรกไงกินไปกินไปสะสม
เนื่องนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชม

พวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ แล้วคุณ จะไม่พลาด ชมรายการดีๆ